มาดูการสับสนกันสักเล็กน้อยของข้อมูลของเมื่อวานนี้
แต่ก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากพอสมควรทีเดียว
เมื่อกรุงเทพมหานครประกาศในตอนแรก
บอกว่านั่งรับประทานอาหารที่บ้านได้แค่ทุ่มเดียวนะ
หลังจากนั้นให้ซื้อกลับบ้านยาวยันหกโมงเช้า
ไม่กี่ชั่วโมงคล้อยหลังนะครับนายกรัฐมนตรีบอกว่า
อันนั้นไม่เอาแล้วนะให้กินได้นั่งรับประทานได้

เนื่องจากได้รับการร้องเรียนมาว่า
ผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารภัตตาคารนั้นเขาได้รับผลกระทบมากครับ

ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานคร
แถลงก่อนเลยว่ากรุงเทพมหานคร
กำหนดให้สามารถนั่งรับประทานอาหารในร้าน

แต่การห้ามดื่มสุราในร้านเนี่ยห้ามเด็ดขาดอยู่แล้วนะครับ
แต่คล้อยหลังคล้อยหลังมาไม่กี่ชั่วโมงครับ
กรุงเทพมหานครต้องยกเลิกคำสั่งที่ได้แถลงไป

ให้นั่งรับประทานอาหารที่ร้านได้ถึงสามทุ่ม
ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลง
เพราะว่าได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการ

พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระบุนะครับ
หลังการประชุมสบคชุดใหญ่
ว่าได้รับข้อเสนอจากสมาคมภัตตาคารไทยนะครับ
ว่าพวกเขาได้รับผลกระทบสูง
จากมาตรการการห้ามนั่งรับประทานอาหารในร้านอาหาร

ที่ประกาศไปก่อนหน้านี้ว่าให้นั่งรับประทานอาหารได้ถึงหนึ่งทุ่มนั้น
ขอให้ยกเลิกไปก่อนนายกว่าแบบนั้นแล้วขอให้นั่งรับประทานได้ถึงสามทุ่ม
แต่ต้องมีมาตรการกำหนดจำนวนคนนะมีการเว้นระยะห่างทางสังคม
ซึ่งนายกสมาคมนะฮะภัตตาคารไทยเนี่ย เขาเอาตัวเองรับประกันเลยบอกว่า
ร้านไหนที่เป็นสมาชิกใครไม่ทำก็ถูกปิดไปนะ
จึงขอให้ทุกคนทำให้ได้ตามนี้แล้วก็ต้องช่วยกัน
เพราะว่าไม่ต้องการให้มีผลกระทบมากต่อธุรกิจนะครับธุรกิจร้านอาหาร
แล้วก็บอกรัฐบาลด้วยว่ายังไงก็ต้องเตรียมความพร้อมเรื่องของงบประมาณ
เพื่อรองรับสถานการณ์ด้วยนะครับ ที่กทมประกาศออกไปผมให้ยกเลิกไปก่อน ผมให้มีการขายอาหารได้ถึงสาม สามทุ่ม นะแต่ต้องมีมาตรการที่เราเคยทำมาแล้วเดิมนะการกำหนดจำนวนคนมาตรการระยะห่างต่างๆที่ทางนายกสมาคมท่านรับประ
กันว่าท่านทำได้ ก็ถ้าใครทำไม่ได้ก็ต้องถูกปิดนะ ก็ขอให้ทำได้ตามนั้นต้องช่วยกันไป เพราะผมไม่ต้องการให้มันเกิดผลกระทบมากในเรื่องของธุรกิจอีก คือในรายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือ

แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่ตอนต้นรายการนะครับ